ใช่ที่มันออกมาจากป่าแล้วไปขอกินน้ำ
เออตอนนี้เนี่ยมันมาอีกแล้วนะคะ
คราวนี้ไม่ได้กินน้ำแล้วนะมากินย่า

เป็นบรรยากาศที่แบบกระทิงป่าไม่ใช่กระทิงเลี้ยงนะจะ
ไม่ใช่แต่ว่าเจ้าทองดีเนี่ยนะคะ
เป็นกระทิงที่แสนรู้เชื่องนะคะ
แล้วก็เป็นกระทิงที่คุ้นเคยกับผู้คนที่อยู่แถวนั้น
คือต้องบอกว่าที่ถิ่นประจำของมันก็คืออยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ

คือพักหนึ่งเนี่ยมันหายไปเข้าป่านะคะ
เพราะว่าในป่าช่วงนี้อุดมสมบูรณ์
ฝนตกดีน้ำท่าดีก็คงไปกินน้ำในป่า

ใช่หายไปช่วงหนึ่งช่วงนี้กลับมาแล้วอวดหุ่น
อันล่ำสันของมันเห็นไหมคะคุณ
แล้วก็ท่าทีการเคี้ยวย่าอย่างสง่าผ่าเผย
ทีนี้มันปลดล็อกแล้วถึงลงมาได้
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอย่างนี้ค่ะคุณ
ดีปรโลกานนท์นะคะหรือว่าลุงโชคคนที่คุ้นเคยกับเจ้าทองดีนี่แหละคุณลุงบอกว่าอ่ามันก็ธรรมดา
ช่วงที่ฝนมันตกป่าอุดมสมบูรณ
มันก็หายเข้าป่าไปตามธรรมชาติของมัน
แต่พอฝนตกนี่แหละย่าย่าที่ลุงปลูกเอาไว้เนี่ย

กลิ่นมันเลยหอมหวนชวนดม
ย่าใหม่ ย่าอ่อน จ้า

หอมหวนชวนกิน มันจะนิ่มๆเคี้ยว ไปแล้วโอ้โหกรุบกรับกรุบกรับ รสชาติเป็นยังไงคะ อืม แหม
มองเห็นภาพออกเลยนะเนี่ย

กรับแบบที่คุณชนะบอกนี่แหละนะคะ

ไม่ใช่เพียงแค่เจ้าทองดีนะที่มาเล็มย่าอ่อน

ผมไม่ได้ไปแต่ที่เพื่อนมันมานี่ตัวอะไร
ก็เป็นเพื่อนของมันนั่นแหละพวกกระทิงเหมือนกัน

นะก็เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะคะ

ที่ติดตามเจ้าทองดีได้หายคิดถึงกันค่ะ